แต่ก่อนหน้านี้มันมีคนที่เคยโกหกคำโตแบบนี้
และทุกวันนี้ก็ยังเป็นตราบาปในชีวิตเขาต้องยอมรับ
แม้จะปัจจุบันอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะ

ชื่อสมพงษ์เลือดทหารยังจำอยู่ในการพูดถึงของคนไทย

เราไปคุยกับสมพงษ์เลือดทหารมานะฮะ
เพราะว่าพอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ต้องไปหาหน่อยต้องไปถามหน่อยว่าเออ

เป็นบทเรียนให้กับคนในรุ่นต่อมาให้เห็นอยู่แล้วนะครับ
ปัจจุบันก็อายุห้าสิบแปดปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ถ้าย้อนไปเมื่อ๑สิงหาคมปี๒๕๕๙
หรือยี่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นมีคนที่อ้างว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

เกี่ยวกับข่าวสารด้านการจราจรนะฮะ
ซึ่งเขาดังมากนะ
รายการวิทยุเนี่ยตอนนั้นนะครับ
ฟังเยอะแล้วก็บอกว่า
ผมเห็นแท็กซี่คนดีคนซื่อสัตว์

แล้วก็ทรัพย์สินคืนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่อาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมืองได้
แล้วนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ขึ้นเครื่องบินไปแล้วล่ะ

ยกย่องชมเชยตามหาตัวคนขับแท็กซี่พลเมืองดี
ก่อนที่จะมีแท็กซี่พลเมืองดีชื่อสมพงษ์เลือดทหาร

การเล่าเป็นฉากอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เดินสายออกทีวีวิทยุให้สัมภาษณ์
หนังสือพิมพ์ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่าง
โล่รางวัลทั้งประกาศเกียรติคุณทั้งเงินอะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วสังคมก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของ
นายสมพงศ์เลือดทหารณเวลานั้นว่า

แล้วเขาก็จนมุมด้วยพยานหลักฐานต่าง

ตำรวจถึงขั้นต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของสนามบินดอนเมือง อืม
ในวันเวลานั้นที่รอปภคนนั้นโทรไปในรายการวิทยุแล้วอ้างว่าเจอแบบนี้แบบนั้น
ไม่มีแท็กซี่ที่นายสมพงษ์เลือดทหารขับเข้าไปในดอนเมืองเลย ค่ะ

ตอนนี้สังคมออนไลน์เนี่ยโอ้โหใช่ไหม

เอาเป็นว่าเรื่องราวในครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้นายสมพงศ์เลือดทหารถูกดำเนินคดีถูกสารพิพากษาจำคุก

แต่รับสารภาพสารก็เมตตาลดโทษให้กึ่งหนึ่ง

แล้วก็ต้องคืนเงินคืนของรางวัลทั้งหมดด้วย
ปัจจุบันครับสมพงศ์เลือดทหารหลังจากที่พ้นโทษออกมา
ตอนนี้ก็ไปประกอบอาชีพสุจริต

ไปเจอเขาอยู่ที่บ้านพักที่ตำบลเทพราช

ตอนนี้สมพงษ์เลือดทหารอายุห้าสิบแปดปีแล้วนะครับ

ทำการเกษตรเลี้ยงไก่ปลูกผัก

ปลาเบนจพันธุ์ก็ปลาที่เลี้ยงในบ่อเดียวกันได้ห้าสายพันธุ์นะ
ปลานินปลาในปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์เนี่ยตามหลักเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่
สมพงษ์เลือดทหารบอกว่าเหตุการณ์ลวงโลกที่ผ่านมาของเขา
เขาอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนเพราะเขาเจอกับตัวเองมาแล้ว
ใครไม่เจอกับตัวเองไม่มีทางรู้ เพราะฉะนั้นมีกรณีนี้เกิดขึ้นอีกในปัจจุบันเนี่ย
จึงอยากฝากเตือนคนที่อยากรวยทางรัฐ
ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
กว่า คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์เนี่ยเพราะอย่างเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองมาแล้วถ้าคนไม่รู้กับ
ตัวเองเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกหรอกว่า เออโดนกดดันขนาดไหนใช่ไหมไหนจะสื่อไหนจะสังคม ใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้อย่าง เออ ใครก็แล้วแต่เนาะที่ที่ถูกเนี่ยถูก ไม่ว่าจะเป็นใบสองใบ หรือว่า
รางวัลเล็กน้อยอะไรเนี่ยก็ดีใจอะ
พอมารู้ข่าวที่ว่าถูกรางวัลใหญ่โอ้
ดีใจเลยเขามีบุญวาสนาเยอะนะยังคุยกันอยู่เลย
แล้วก็ ให้กับแม่ค้าถ่ายรูปกันไว้มั่งแล้วก็เอาน้ำลายตัวเองแปะเป็นหลักฐาน
แบบไหนเราก็ให้ความเห็นอะไรมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างเออเราก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
สม่ำเสมอแบบพอเพียง
ก็อยากจะรวยเหมือนกันนะอยากจะถูกรางวัลกับเขามั่ง
แต่ว่าเราเราต้องเอาแบบบริสุทธิ์ได้ดีใจกว่าจะดีกว่า
ฝากหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าคนที่เออ
อย่าไปทำเลยแบบไง
ผมก็โดนโดนมาแล้วเนี่ย อืม อุทาอุทาหรณ์เป็นเป็นอุทาหรณ์ของตัวเองมาแล้ว มันเป็นบทเรียน นี่
คือสมพงษ์เลือดอาหารเมื่อตอนนั้นเนี่ยสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย
เขาใช้วิธีบีบเสียง รอปภสนามบินดอนเมืองโทรไปแจ้งในรายการวิทยุ
ไปไปมาพอสมพงษ์เลือดทหารแท็กซี่ที่ว่าโอ้โหเดินสายรับรางวัลออกรายการเนี่ย
คนเริ่มเอ๊ะ ฟังฟังไปเสียงมันก็คล้ายกับรอปภเหมือนกันนะ ใช่
ตอนนั้นถึงขั้นเอาเทปมาเปรียบสมัยนั้นเป็นเทปไง
เอาเทปมาเปิดเปรียบเทียบกันอะไรกันเนี่ยนะครับเขาก็เลยมีความสามารถในการใช้เสียง
คือปัจจุบันเนี่ย ร้องเพลงด้วยเคยออกเทปด้วยนะ นะฮะ ร้องเพลงนะใช่ไหม ค่ะ
ถ้าร้องเพลงเนี่ยจะใช้ชื่อทศพลชิมวันนะตอนนี้ก็ร้องเพลงตามร้านอาหารต่างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็คือหน้าตาอาจจะคล้ายกับนักร้องดังเพลงแหล่ ทศพลหิมพาน
เขาก็เลยใช้ชื่อเวลาร้องเพลงว่าทศพลชิมมวัน
แต่ปัจจุบันนี้เขาอยู่มีความสุขนะฮะทำมาหากินด้วยความสุจริตอะไรพวกนี้
ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนจริงใครไม่เจอกับตัวไม่รู้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ